พระอ๋อยฮะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านหัวจะปวดนะฮะจี้ตรวจสอบ
พระอ๋อยนิดนึงครับพระคาดผมที่จำกันได้
รีเทิร์นมาบวชใหม่ครับคุณผู้ชมจากกรณีที่
หมอปลาครับพร้อมกองทัพนักข่าวบุคคลกุฏิพระอ๋อยนะครับ
หรือว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกนะครับ
ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการหลังได้รับการร้องเรียนว่า
อันนี้อดีตฮะนะครับอดีตเลยนะครับซึ่งระหว่าง
การค้นกุฏิก็ได้พบกับยางมัดผมของผู้หญิงนะฮะซึ่ง
อดีตเจ้าวาดอ้างว่าเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่ง ใช่ฮะ ปวด หัว
ยางเส้นนี้จะนำมามัดศีรษะเวลาที่มีอาการปวดหัวนะครับ
ส่วนบริเวณชั้นล่างเนี่ยพบเสื้อชั้นในของผู้หญิง
เมื่อเปิดผ้าจีวอนออกกับพบสาวใหญ่นะครับ
นั่งขดตัวอยู่นะครับจนเป็นข่าวดังเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วที่ผ่านมา ล่าสุดครับ
มีรายงานว่ามีการเผยคลิปของชาวบ้านที่ได้พบพระอ๋อยนะครับ
บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกครับซึ่งภายในคลิปเนี่ยมีคนถามว่า
ได้กี่เดือนแล้วซึ่งพระอ๋อยก็ได้ตอบว่าบวชมาแปดเก้าเดือนแล้ว
จากการสอบถามชาวบ้านก็อ้างว่าเห็นแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าพระอ๋อยเนี่ยมาบวชใหม่ได้อย่างไร
ใครเป็นคนบวชให้นะครับหรือว่าหรือไม่ได้ศึกมาตั้งแต่แรก
มีคำถามเต็มไปหมดว่าเขาเป็นใครมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
รวมถึงพระอ๋อยเนี่ยยังมีพฤติกรรมเสกน้ำมนต์
ดูดวงแก้ปีชงอีกด้วยนะครับขณะที่พระครูประทุมนะฮะ
ปริยัติปริยัติยานุกิจนะครับเจ้าคณะตำบลหนองแสงนะครับผม
เขตสองแล้วก็เจ้าวาดวัดคุ้มข้าวนะครับผม
อำเภอปากพลีกล่าวว่าอาตมาเนี่ยพานายสมุทรเนี่ย
ประสาทพรมาบวชอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือพระอ๋อยนี่แหละ
เมื่อเดือนมีนาคมเนื่องจากรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
ระดับปริญญาตีด้วยกันโดยเหตุการณ์นะครับผม
ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องเนี่ยมันจบไปแล้วรวมทั้งเนี่ยศึกจากการเป็นพระไปแล้ว
จึงสามารถกลับมาบวชได้ใหม่นะครับโดยหลังจากที่บวชมาเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลืองานวัดนะครับ
สร้างกุฏิสร้างสารานะฮะรวมมูลค่ากว่าสองล้านบาท
ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนเรื่องที่ทีมงานหมอปลาแล้วก็สื่อตามมาที่วัดนั้น
หากเขามาดีก็ดีแต่ถ้าหากมาซ้ำเติมก็คงจะไม่ใช่
นี่ครับล่าสุดนี่คืออัปเดตล่าสุดอยู่ที่จังหวัดนคร
มาบวชแสดงว่าแค่เดือนเดียวเดือนเดียวเดือนเดียว
เขาชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าอย่างตอนนั้นที่มันเป็นเรื่องเป็นราวใช่ป่ะคะ
คือมันไม่ได้มีหลักฐานว่ามันมีการเสพเมถุนเกิดขึ้นจริง
เพราะทางฝ่ายหญิงเขาก็ปฏิเสธฝ่ายพระอ๋อยก็ปฏิเสธ
แล้วประเด็นคือณตอนนั้นเนี่ยเขาชิงลาศึกก่อนลาศิกขาก่อนแล้วที่ก่อนหน้านั้น
จริงเขามีประเด็นเรื่อง จริงไม่ใช่เดือนนึงนะ
เพราะเขามีโดนจับเรื่องเมาแล้วขับ
พระท่านบอกว่ามีนาก็เอามาบวชอีกรอบนึง
มีนา เพิ่งกลับมาบวชนี่
แต่ว่าก็คือเขาบอกว่าด้วยความที่พอเขาเขาเดือนกุมภา

บอกว่าเอามีนาบวช ปีผิดป่ะ
เดือนกุมภามาบวชเดือนมีนาก็แค่ เดือนเดียวมาบวชใหม่ เดือนเดียว

เขาชี้แจงว่าเพราะว่าเขาชิงศึกก่อน

ก็ถือว่าเขารับผิดชอบในที่มันเกิดขึ้น
แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานว่าเสพเมถุนจริงไม่จริง
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีการตรวจสอบต่อในเรื่องนั้น

มีเสื้อในผู้หญิงตกอยู่ที่พื้นกุฏิเจ้าอาวาส
มีผู้หญิงซุกอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส
มียางมัดผมคาดหัวเจ้าอาวาสอยู่มันคืออะไร

พอกลับมาแล้วเขาจะมาบวชใหม่ก็ถือว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
มันก็เลยเหมือนกับว่าบวชได้

พระจะอยู่ได้ไม่ได้มินว่ามันก็อยู่ที่ศรัทธาของประชาชนไง ถูกต้อง

แต่พอ เขาท่านย้ายไปอยู่วัดอื่น อืม

เอาเข้าวัดทุกทีก็ไปวัดนี้อยู่แล้ว
หรือไม่ถ้าเรื่องเงียบก็อาจจะรู้สึกว่าเออเรื่องเงียบปุ๊บเสร็จอาจจะจำไม่ได้ ดูมีไม่

ได้กลับมาช่วยสร้างกุฏิสร้างสารารวมมูลค่ากว่าสองล้านบาท

ก็พระ พระก็คือพระ

ใช่ไหมล่ะ อันนั้นก็ไม่ใช่พระ
คือมิ้นอ่านข่าวนี้แล้วมิ้นหัวจะปวดเลย
เมื่อวานถึงขั้นถามพี่อุ๋ยว่าพี่อุ๋ยมียางมัดผมให้ยืมป่ะ

แต่ท่านกลับมาบวชก็พระครูที่เป็นเพื่อนท่านก็

กลับมาครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาดี
ก็เลยให้บวชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ท่านก็ช่วยสร้างกุฏิสร้างสาราม

ยูนิฟอร์มพระเออ

เขาเสกน้ำมนต์แก้ปวดเมื่อยรักษาสุขภาพ

ก่อนให้ภาคดื่มคอลลาเจนฟังเสียงพ่ออ๋อยก่อน
ใครให้มาอยู่ที่นี่หมายความว่า วัดขุมข้าว อ๋อ รุ่นเดียวกัน รู้จักกับหลวงพ่อเรียน หนังสือด้วยกันมา เออ เรียนทำปริญญาโทด้วยกัน หลังผม อ๋อ พ่อแค่ปริญญา
ตี เขาเรียนรุ่นหลังผมมาทั้งนั้น แล้วสนิทสนิทกับพระรัตน์ไหมคะหลวงพ่อ เออหนู เหมือนกันผมด่ามัน อยู่ จปร ก็จบ ผมก็จบ ไม่ไม่ไม่ผมก็จบ ผมก็จบปริญญาเอก นี่เขารับแทนผมไว้ ผมไม่เขายัง ไม่พูด จบปริญญาเอกแล้วนะ จบโดยใช้เงินซื้อ เขาพูดนะ อืม เขาเขาจะซื้อทำงานกลุ่มนะไปเอาไป เอาไปซื้ออะไรซื้ออะไรให้เธอจัดการ
มันยังแม่มันคนละอย่าง เพิ่งจบ ยังยังไม่ได้รับรับปีหน้า อ๋อพระนี่จบเอกเลยเหรอ ด็อกเตอร์
ก็ทำไมอะ วิชานี้เท่าไหร่อะ อาจารย์ ใช่
เออเหมือนที่น้องมิ้นบอกจริงด้วย เขาเรียกผมความจริงๆตอนแรกมินก็ไม่ได้สังเกตจนคุณผู้ชมมาส่งข้อความมาว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้พระไม่แทนตัวเองว่าอัตมาแล้วเหรอเรียกว่าผมแล้วเหรอ
อาจจะติดตอนตอนช่วงที่ศึกไป แต่เขาบวชมานานกว่าศึกป่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ นะฮะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย